ก็คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เชื่อว่าหลายคนเนี่ยไลน์หากันให้ควักเลยนะ
เพราะมีข่าวออกมาบอกว่ามีผู้จัดการดาราดังระดับประเทศติดโควิดสิบเก้า
คนทักกันใหญ่เลยว่าใครอะใครอะผู้จัดการดาราคนไหน
สุดท้ายได้คำตอบแล้วนะคะดาราคนนั้นออกมาเฉลยเอง
ก็คือผู้จัดการของแต้วนัทพรนะคะ
เรื่องนี้แต้วเป็นคนโพสต์เองในไอจีสตอรี่ของตัวเองเลยค่ะ
โดยแต้วณฐพรนะคะออกมาชี้แจงโพสต์ออกบอกบอกว่า
แต้วกับคุณแม่แล้วก็ประไนก็คือแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยนะคะ
ผู้จัดการส่วนตัวของแต้วก็คือพอรู้ข่าวปุ๊บ
ไปตรวจตั้งแต่เช้าวันที่เจ็ดมกราคมเวลาแปดโมงครึ่ง
ผลออกเวลาบ่ายโมงว่าไม่พบการติดเชื้อใด
ซึ่งเป็นการตรวจหลังการพบเฟรมครั้งล่าสุด
เมื่อ สิบเอ็ด วันที่แล้วตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต้วก็เขียนร่ายยาวไว้เลยนะคะบอกว่า
ขออนุญาตใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้พวกเรา
และผู้จัดการส่วนตัวของแต้วด้วย
และกราบขอโทษทุกส่วนที่ทำให้เกิดความวิตกกังวล

เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างแน่นอน
ตอนนี้ผู้จัดการส่วนตัวของแต้วเข้ารับการกักตัว
และรักษาตามมาตรการของรัฐเรียบร้อยแล้ว
หวังว่าจะปลอดภัยและหายจากโควิดในเร็วนี้
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยการส่งกำลังใจให้กับทุกคน
ว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
ซึ่งจากการรายงานข่าวที่ไปติดตามไทม์ไลน์ของเฟรม

เฟรมเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวผับดังแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
จากนั้นหนึ่งมกราคมก็ไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านดังร้านหนึ่ง

แล้วก็มาพบว่าตัวเองมีอาการป่วย
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะติดโควิดมาจากผับดังที่เชียงใหม่นั่นแหละ
แต่ยังไงก็ตามหลายคนก็ยังเป็นห่วงแต้ว
เพราะว่าก็ดูใกล้ชิดกันกับผู้จัดการส่วนตัวกับดาราเนาะ
เวลาไปไหนทำงงทำงานอะไรเขาก็ตัวติดกันตลอด
ก็เห็นว่าแต้วไปทำกิจกรรมตามสถานที่ต่าง
เจอเพื่อนดาราอย่างแก๊งเพื่อนสนิทเขาคือแก๊งเฟอร์บี้

ลองไปไล่ย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยนะคะว่า สิบเอ็ด วันนี้เนี่ย
ไปไหนทำอะไรมาบ้างตั้งแต่ยี่สิบแปดธันวาคมถึงเจ็ดมกราคม
อันนี้อ้างอิงจากไทม์ไลน์ของภาพในอินสตาแกรมของแต้วณฐพรนะคะ
ครับ ยี่สิบแปดธันวาคม แต้วเนี่ยได้เจอเฟรมครั้งล่าสุดตามที่แต้วบอก
ใช่ไหมคะในไอจีเฟรมเนี่ยมีการโพสต์ภาพคู่แต้ว
มาสามสิบเอ็ดธันวาคมค่ะแต้วโพสต์ภาพเอาพวงมาลัยไปกราบ
ผู้กำกับชื่อดังก็คือคุณออฟพงพัฒน์ วันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคม
แต้วโพสต์ภาพร่วมกิจกรรมเต้นในวันเขาดาวเสมือนจริงกับนางเอกดังสามคน
อันนี้น่าจะเป็น ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะที่ถ่ายคู่กับผู้จัดการส่วนตัว
ส่วนอันนี้คือวันขึ้นปีใหม่ที่มีการไปร่วมเต้นปีใหม่เสมือนจริงก็มีทั้งเบลล่ารานี
กิจกรรมนี้เขาบอกว่าเป็นการบันทึกเทปล่วงหน้าก่อนหนึ่งมกราคม
ประมาณสักสามสัปดาห์ค่ะ ถัดไปนะคะสองมกราคมค่ะ
แต้วก็โพสต์ภาพฉลองปีใหม่กับ
แฟนนุ่มก็คือไฮโซประไนพรประพานะคะ

ก็ไปตรวจโควิดกันมาแล้วรวมถึงคุณแม่ด้วย
เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมไม่เจอเชื้อทั้งคู่
มาวันที่สามมกราคมค่ะ
แต้วก็โพสต์ภาพทำบุญให้คุณพ่อที่วัด
เป็นภาพทำบุญกับคุณพ่อที่วัดนะคะแล้วก็พอช่วงเย็นเนี่ย
ก็เป็นการจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่พร้อมกับแก๊งเฟอร์บี้
เฟอร์บี้มีใครบ้างคือเป็นแก๊งเพื่อนสนิทกันที่
ที่เป็นแก๊งดาราช่องสามที่เขาสนิทกันอะ ก็จะมีเต้ยจรินพร
มิวนิถามิ้นท์ชาลิดานะคะก็มีแฟนหนุ่มของมิ้นท์ชาลิดามาด้วย
ก็คือหนุ่มภูผาเตชนรงค์แล้วก็มีไฮโซเซนต์
สามีของมิวนิถาที่มาร่วมปาร์ตี้ปีใหม่กันด้วย ส่วน ห้าถึงเจ็ด มกราคม
ก็โพสต์ภาพโปรโมทงานที่ถ่ายทำเอาไว้เหมือนถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้นานแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่านะตอนนี้เท่าที่แต้วออกมาชี้แจง
อย่างเป็นทางการก็คือเจ็ดมกราคมเมื่อวานนี้ช่วงเช้า
ที่โรงพยาบาลรามคำแหงแล้ว ไม่เจอเชื้อ แล้วก็เจอกับผู้จัดการครั้งล่าสุดเนี่ยครับ อืม
คือยี่สิบแปดธันวาคมนับนิ้วดูคือ ผ่านมาสิบเอ็ดวันแล้ว ครับ
ระยะฟักเชื้อจริงเนี่ยมันคือสิบสี่วัน
ก็เดี๋ยวน่าจะต้องมีการรอดูกันต่อด้วยว่าอะไรยังไง
คือเธอก็ยืนยันผ่านไอจีของเธอว่าเธอก็จะปฏิบัติตามขั้นตอน อืม
ให้ถูกต้องนะฮะ แต่ก็มีคนก็สอบถามด้วยความเป็นห่วงว่า ใช่ค่ะ
เราต้องกักตัวสิบสี่วันไหมอ่า
ซึ่งเขาไปติดโควิดสิบเก้าเขาอาจจะติดจากเชียงใหม่ หรือ หรือติดจากที่
ซึ่งตรงนี้มันยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย
คนที่เจอเจอใกล้ชิดหรือว่าแต้วเองควรจะกักตัวสิบสี่วันหรือเปล่านะฮะ